ว่าคุณรักปากดวงใจปอง
แต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอปิด

คุณผู้ชมคะงานลำลึกถึงราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
จัดปีเป็นปีที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะ
ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เมื่อคืนนี้นะคะจัดขึ้นเป็นคืนที่สองแล้วค่ะ
ความอลังการงานสร้างของทัพศิลปินบอกเลย

ตบเท้ากันขึ้นโชว์บนเวทีเพียบ

พ่อแม่พี่น้องชาวบงชาวบ้านไปกันแน่นวัดเลยคุณผู้ชม
ไปตั้งแต่หัววันฟ้ายังไม่มืดเลยนะคะ

งานนี้เขาจัดกันเจ็ดกว่าเก้าวันเก้าคืนเต็ม
และเมื่อคืนนี้ก็เป็นคิวของลูกทุ่งสาวสุดปังค่ะ

มีทั้งพี่ดาวมายุรีนี่
พี่หญิงทิติการคุณนุ้ยสุวีนา

รวมไปถึงคุณฟิล์มนรินทิพย์นะคะ
พี่หญิงเนี่ยไปร่วมงานเป็นปีที่เก้าแล้วนะคะ
ส่วนคุณนุ้ยลินจี้ลินจี้
ปีนี้เป็นปีแรกเลยนะคะ

ก็มีการล้วงหายเกิดขึ้น

ก็นำทีมโดยพี่ใหญ่ของเรา
พี่ดาวมะยุรีคนสวยคนนี้นี่แหละค่ะ
หลายคนอยากรู้ว่ามันเป็นเลขอะไรกันบ้าง

อ่า
สามหันเลขค่ะ
เจ็ด เลขอะไรจ๊ะ ไปอยู่ไหน ไปอยู่วัด
คุณผู้ชม คะอัน แรก ที่ดาวมยุรีเนี่ย ค่ะ เจ็ด เก้าสี่เหรอพี่แจ๊ค โอ้

เก้าศูนย์ห้า เออทั้งอีกฝั่งนึงนะคุณผู้ชม
แต่อันที่สองที่เขาจับกันสามคนเนี่ยค่ะ

สอง เจ็ดเก้าสี่ อันนี้ก็สวยนะ

ที่แล้วที่ที่ฉันไปทำข่าวพี่ดาวใส่ชุดส้มจำได้ไหมคะ จำได้
ปรากฏว่าเลขปังนะเธอถูกกันอยู่เด้อเต็มไปเลยค่ะ
ให้แบบสามตัวแน่นแน่นค่ะแต่เอาจริงเนี่ยคุณผู้ชมเราเห็นเลขหนึ่ง
แล้วแต่คนเห็นนะคะตาดีได้ตาร้ายก็ปังนี่แหละโอ้มันมันเป็นเลขแบบ
งึกงักกันนะคะแล้วแต่ความเชื่อแล้วกันแต่ที่แน่
พวกเราจดกันไว้ครบแล้วล่ะค่ะเสร็จสับปุ๊บก็ขึ้นเวทีกันต่อเลยค่ะ
เมื่อวานนี้บอกเลยเวทีคึกคักมากๆค่ะแฟนเพลงแห่ไปรอหน้าเวที
มาเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะ
แฟนเพลงจริง คุณผู้ชมเหล่าศิลปินสาวของเราโชว์ลูกคอกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชค่ะ
โดยเฉพาะพี่หญิงพิธีการคนสวยคนนี้ค่ะสวยแค่ไหนเนี่ยเหรอคุณผู้ชม
ดูดิค่ะคล้องมาลงมาลัยพร้อมแนบลอตเตอรี่มาให้ด้วยเลยรู้ว่าพี่เขาชอบ

ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลมันตรงกับชีวิตพี่หญิงอะไรกัน

เจ็ด อุ้ยขนลุกขนพองเหมือนกันนะ

ปีนี้ขอฝากตัวเป็นลูกแม่พึ่งอีกคนค่ะ
คุณเอมตามใจตุ๊ดนี่แหละค่ะชุดดำขาสั้นเนี่ยค่ะ
มากับเพลงขอให้รวยขอให้รวย
เจ้าตัวบอกด้วยนะคะว่าปีที่แล้วมากับสาวจ๊ะ
แต่ปรากฏว่าปีนี้คิวจะไม่ว่างว่างไม่ตรงกัน
เลยมาคนเดียวค่ะแต่ความสนุกก็คือระดับท็อปเหมือนเดิม
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้แต่
เมานิดนึงเมื่อเช้าคุยกับพี่เพชร
พี่เพชรลูกแม่พึ่งนี่แหละลูกชายแม่พึ่ง
ว่าพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยซ้อมร้องเพลงแม่พึ่งพุ่มพวงอยู่
อยากให้พี่แจ๊คเนี่ยไปขึ้นงานที่วัดทัพกระดานได้ไหม พี่เพชรบอกว่ายิน
นี่ฉันอยู่ที่วัดภาษีเอกมัยค่ะ

เพราะว่ามันจะมีพิธีกันมาแบบล้วงลงล้วงเลขตั้งแต่ตอนเช้า

ก็คู่ขนานไปกับที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี

แล้วตอนเย็นก็มีคอนเสิร์ตเรียกว่าปังมาก

เลิศสุดฉันต้องถูกแล้วแหละงวดนี้